ความน่ารักสดใสของน้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญสหวงค่ะ
หลังจากที่เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นการสานฝันให้กับพ่อปอทฤษฎีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งต้องบอกว่านักท่องเที่ยวตัวน้อยน้องมะลิพาขวัญของเรา
ดูจะสนุกสนานตื่นตาตื่นใจมากเป็นพิเศษสำหรับการเข้าเยี่ยมชมอันปังแมนมิวเซียม
บรรยากาศจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ทริปท่องเที่ยวต่างแดนครั้งแรกในชีวิตของหนูน้อยขวัญใจมหาชน
มะลิพาขวัญที่ประเทศญี่ปุ่นพร้อมคุณแม่โบแวนด้า
ซึ่งเป็นการสารฝันของพ่อปอทฤษฎี
เปิดประสบการณ์เรียนรู้ใหม่ให้น้องมะลิอีกครั้ง
โดยวันนี้หนูน้อยวัยสองขวบได้ไปเยี่ยมชมอันปังแมนมิวเซียม
สวนสนุกสำหรับเด็กและครอบครัวที่มีเครื่องเล่นมากมายให้หนูมะลิ
Spider.
ซึ่งดูน้องมะลิจะตื่นตาตื่นใจกับของเล่นชิ้นใหม่
และเพื่อนต่างแดนในวัยเดียวกันเอามาก
เปล่งประกายความสุขออกมาเป็นอิริยบทที่เราเห็น
ก่อนจะเดินทางกลับเมืองไทยในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ